คุณผู้ชมครับวันนี้สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
มีการจัดเวทีเขาเรียกว่าเวทีราชดำเนิน
เสวนา แปดสิบห้า ปีประชาธิปไตยไปไหนดี
มีนักวิชาการออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายทีเดียวนะครับ
โดยนายชาติชายณเชียงใหม่ครับเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
กล่าวในงานเสวนาครั้งนี้บอกว่า
เมืองไทยจนถึงปัจจุบันยังไม่หลุดพ้นจากวงจรความขัดแย้ง
ซึ่งหากพิจารณาจะพบว่ามาจากเงื่อนไขเชิงโครงสร้างราชการเป็นใหญ่
ทำให้ภาคการเมืองนั้นยังไม่เข้มแข็งมากพอ
แม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เห็นว่าดีที่สุด
ก็ยังไม่สามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงการเป็นเจ้าของได้จริงในทางการเมือง
ซึ่งพักการเมืองมักจะใช้โครงสร้างนี้ในการหาเสียง
เมื่อไม่สามารถแก้ปัญหาได้ก็ให้ทหารนี่แหละครับมาเป็นตัวกลางในการแก้ปัญหา
ดังนั้นนะครับในรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงให้ความสำคัญต่อสิทธิของประชาชน
รวมไปถึงการฟ้องร้องรัฐได้หากไม่ทำหน้าที่ต้องดำเนินการให้กับประชาชน
แก้ไขความยิ่งใหญ่ของภาครัฐ แล้วก็โครงสร้างสังคมอุปถัมภ์ผ่านข้อกำหนดด้านการศึกษา
นะครับ ขณะที่ทางด้านของนางสิริพันธ์นกสวนนะครับ ทางด้านของนางสิริพันธ์นกสวนสวัสดีเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ว่า แปดสิบห้า ปีที่ผ่านมาของไทยยังไม่เคยมีงานวิจัยใดระบุว่า
ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ช่วงเปลี่ยนประชาธิปไตยไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบอย่างสิ้นเชิงนะครับ
กลับถอยห่างออกจากประชาธิปไตยเสมอ พร้อมกับยกตัวอย่างบอกว่างานวิจัยจากต่างประเทศ
มิติที่จะทำให้มีความเป็นประชาธิปไตยได้สำเร็จ
มาจากการร่วมผนึกกำลังกันของฝ่ายค้านเพื่อเปลี่ยนผ่าน

หรือหากเปรียบเทียบกับสถานการณ์ของประเทศไทย
พักเพื่อไทยและพักประชาธิปัตย์จะต้องจับมือกันครับ
สู้พลังจากสวที่มาจากการแต่งตั้งในอนาคตได้หรือไม่
เพราะว่าสิ่งที่จะได้มาคือนายกรัฐมนตรีคนนอก
ที่มามีอิทธิพลเหนือการเมือง
ซึ่งมองว่าการที่รัฐธรรมนุนกำหนดเอาไว้เช่นนี้
อาจจะขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นหรือไม่นั่นเองครับ